คุณผู้ชมคะมาตามกันต่อหน่อยค่ะกับข่าวใหญ่ข่าวนี้เลย
เนี่ยรวบไอ้บอยฆ่าอำพรางศพทิ้งคลองปมแย่งจีบหญิง
จริงเรื่องนี้คือจับได้ยกแก๊งแล้วนะแล้วเดี๋ยวมาไล่เรียงเหตุการณ์กัน
ว่าทั้งหมดเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นเพราะว่าจากกรณีที่มีคนไปพบศพชายถูกทำร้ายจนกระโหลกยุบ
แล้วก็ไปทิ้งศพในคลองที่ระยองเนี่ยมันผ่านมาแบบประมาณสามเดือนแล้ว
ทีนี้ก็มีการไปตามค่ะต้องตามสิว่าใครก่อเหตุก่อเหตุยังไง
แล้วเชื่อไหมหนึ่งในผู้ต้องหาพอรู้ว่าเรื่องตัวเองเริ่มแดงคือเขาตามข่าวนะ
สุดท้ายเขาก็โดนจับกลุ่มตัวได้เอาคุณผู้ชมไล่เรียงกันเลยค่ะ
ผู้ชายคนที่ดิฉันว่าที่บอกว่าตามข่าวตัวเองคือใคร
คือในปุ๊ในปุ๊สุพลกาลเมฆหนีไปไปกบดานกับน้าชาย
ที่อำเภอบ่อทองจังหวัดระยองแล้วตำรวจเนี่ยค่ะ
ตามไปรวบตัวได้จนถึงห้องพักเลยพอไปถึงเนี่ยนะ
นายปุ๊เนี่ยยอมให้เจ้าหน้าที่จับกุมเพราะอะไร
ปุ๊ก็รู้ชะตาตัวเองมาบ้างพอสมควรอยู่แล้วแหละ
เขาตามข่าวดูตลอดว่าช่องไหนนำเสนอข่าวเขาบ้าง
นำเสนอไปถึงไหนแล้วทีนี้ตำรวจก็คุมตัวปุ๊ไปฝากขัง
ในห้องควบคุมที่สพวังจันทร์แล้วก็มีญาติของผู้ตาย
เปรียบเทียบซิว่าศพที่เจอถูกทำร้ายกระโหลกยุบ
ทิ้งศพในคลองเหลือแต่กระดูกเนี่ยใช่พลทหารนิวหรือเปล่า
แก๊งฆ่าอำพรางได้แล้วเนี่ยนะอ้อมไปอยู่ด้านหลังห้องคุมขังเลยอะ
แล้วตะโกนคุยกันผ่านช่องลมอะเนี่ยเดี๋ยวคุณผู้ชมดูจังหวะนี้สื่อก็ยื่นไมค์ค่ะ
เสียงที่ออกมาจากลูกกรงเนี่ยคือเสียงในปุ๊แล้วนี่ฟังจังหวะนี้ค่ะ
แล้วรู้จักกับนิวได้ไงอะคนแก่อายุประมาณเท่าไหร่ลูก
ประมาณสี่สิบแน่ใจนะ
หนูชื่ออะไรลูก ฮะ ปุ๊ชื่อจริงอะลูก ชื่อปุ๊อะ แล้วหนูเป็นทหารเปล่า เป็นนานแล้วครับ เป็นนานแล้วแล้วแล้วรู้จักกับนิวได้ไง
ไม่เคยรู้จักกันเลยเหรอ
แล้วแล้วแล้วนิวมานี่พอรู้ไหมว่าเขามาไง จากชื่อกับคนเสียเนี่ย ไม่ไม่รู้จักชื่อคนเสียแล้วแล้วแล้วในกลุ่มที่ที่หนูอยู่ด้วยกันน่ะ ใครเป็นคนรู้จักนิว
คุณผู้ชมคะตะโกนถามกันผ่านช่องลมผ่านลูกกรงตรงนี้
ทีนี้เรื่องนี้เนี่ยนะจากการที่ตำรวจเขาสอบปากคำปุ๊ปุ๊ก็ซัดทอด
ว่าจริงแล้วเนี่ยตัวผมไม่ได้ฆ่าแต่คนฆ่าเนี่ยชื่อในบอยกับในดอน
เป็นคนฆ่านิวพลทหารนิวแล้วก็เอาศพไปทิ้ง
ในบอยที่ว่านี่คือนายบุญยฤทธิ์คำมุงคุณนะคะ ส่วนนายดอนเนี่ยคือนายสุเมธคำมุงคุณ
อันนี้คือสิ่งที่ในปุ๊บอกนะ เราไปถามแฟนของนายปุ๊
ปุ๊เขามีแฟนเป็นผู้ชายนะแฟนเขาชื่อต้า
ต้าก็เปิดเผยบอกว่าปุ๊เนี่ยเล่าให้ฟัง
ว่าจริงคนที่ช่วยอำพรางศพมีผู้หญิงอีกคนนึง
ปุ๊ตามข่าวตัวเองแล้วก็โทรไปบอกเพื่อน
บอกว่าให้หนีไปแต่สุดท้ายก็โดนรวบทั้งหมดค่ะ
นี่คนนี้คือในต้าคือแฟนของในปุ๊นะ
ทีนี้อีกคนนึงที่ตำรวจตามจับกลุ่มตัวได้
ดอนสุเมฆคำมงคุณอายุยี่สิบสามปี

ตำรวจเนี่ยเขาจับตัวได้นะกลางทุ่งนาเลยที่คำชโนธน้อย
อำเภอดงคำหลวงอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหาร

เพราะอะไรในดอนเขาหนีไปกบดานที่บ้านเกิด
ตำรวจจับตัวมาได้ก็เอาตัวมาที่โรงพักวังจันทร์

ถามในดอนเนี่ยในดอนเขาก็สารภาพนะ
เขาบอกแบบนี้ว่าเขาร่วมกันกับบอยกับปุ๊เนี่ย

แล้วก็บอกด้วยนะว่า ทั้งบอยดอนปุ๊แล้วก็นิวเนี่ย

แต่จู่นิวก็เอาเหล้ามาสาดใส่หน้าดอนก่อน
แล้วก็ถมน้ำลายใส่ก็ไม่พอใจแล้วค่ะ

อนก็เลยต่อยหน้านิวไปรอบนึง
นิ้วก็ถีบกลับเหมือนกันแล้วก็ชกต่อยกันชุลมุนเลย
ปุ๊เห็นใช่ไหมปุ๊ก็ลุกขึ้นมา
มารุมนิวอีกคนนึงนิวก็เลยวิ่งหนีแล้วก็ไปสะดุดล้ม
ทีนี้บอยตามไปเอาไม้หน้าสามฟาด
ไม่ใช่ฟาดรอบเดียวคุณผู้ชม ฟาดไปสามรอบจนนิวตาย
นี่แหละคือที่ทั้งสามคนร่วมกันทำร้ายในนิว
หลังจากนั้นคนที่จัดการศพก็คือในบอยกับนายดอน
แค่สองคนช่วยกันเอาศพนิวขึ้นรถเข็น
พ่วงท้ายมอเตอร์ไซค์แล้วก็เอาไปทิ้งในคลอง
ทีนี้พอสอบปากคำเสร็จเนี่ยตำรวจก็คุมตัวในดอนนะ
จะพาไปคุมขังแต่ปรากฏว่าญาติของพลทหารนิว

พอรู้ตัวว่าตำรวจเอาตัวดอนมาเนี่ยปรีเข้าไปเลย

คุณผู้ชมดูจังหวะนี้เลยนะคะดูค่ะ
เนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหมคือปรีเข้าไปชกหัวในดอนเนี่ย
กลางวงล้อมป้าบแบบนี้
แล้วเมื่อกี้คุณได้ยินใช่ไหมเจ็บเท่านี้

นี่ค่ะญาติตะโกนถามไง

แล้วพอดอนพยักหน้าเท่านั้นแหละก็โดนแบบนี้เลยค่ะ
ใช่เอารูปคนตายมาให้ดูเลยนะ
ชี้ให้ดูแล้วใช่ใช่ไหมอย่างนี้นะครับ
หลังจากนั้นครับในช่วงค่ำของเมื่อวาน
ตำรวจก็ได้ตามไปจับคนสำคัญในคดีนี้

ในบอยอายุยี่สิบหกปีคุณผู้ชม
ในบอยชื่อจริงบุญยฤทธิ์คำมุงคุณนะฮะนามสกุลเดียวกันกับในดอนเพราะอะไร
เป็นญาติกันไงญาติกันนะฮะ
นายบอยถูกตำรวจล็อกตัวได้ครับไปอยู่ที่โฮมสเตย์แห่งหนึ่งกลางเมืองจังหวัดจันทบุรีครับ
นะจับได้พร้อมกับแฟนสาวคือนางสาวอรไทยหรือว่านางสาวแตนนะฮะ
จากนั้นก็คุมตัวไปสอบกับคำที่ไปสอบปากคำที่สพวังจันทร์
คุมตัวในบอยไปที่จุดที่มีการทิ้งกระเป๋าเป้ของผู้ตาย
ซึ่งอยู่ในแคมป์คนงานก่อสร้างในจุดเกิดเหตุนั่นแหละครับ
ซึ่งในกระเป๋าก็มีเอกสารสำคัญอยู่ด้วยโดยเฉพาะบัตรประจำตัวประชาชนของนิวผู้ตาย
ตำรวจยังเชื่อแบบนี้ว่าน่าจะยังมีหลงเหลืออยู่ไอ้เอกสารต่างเนี่ย
ซึ่งหากได้หลักฐานเอกสารนี้แล้วเนี่ยจะได้คำตอบชัดเจนเลยว่า
ผู้ตายเนี่ยคือพลทหารนิวตามที่ญาติที่อ่างทองตามหาใช่หรือไม่
ทั้งสามคนเบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหาไปก่อน
ร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาซ่อนเร้นอำพางศพ
โทษสูงสุดทั้งหมดทั้งสามคนก็คือประหารชีวิตนะครับ

ตอนนี้ก็ต้องรอแล้วค่ะว่าสรุปแล้วศพที่เจอ
เพราะว่าศพเนี่ยสามเดือนใช่ไหมคะ
เมษาพฤษภามิถุนาเหลือแต่โครงกระดูก
ใช่และทีนี้มันไปตรงกับข้อมูลที่ญาติเขาแจ้งคนหายมาที่จังหวัดอ่างทองค่ะ
ต้องรอดูจริงนะประมาณเจ็ดวันนะคะ
สรุปแล้วโครงกระดูกที่เจอเป็นนายนิวจริงหรือไม่
สำหรับคดีต่างค่ะสิ่งที่มีความสำคัญที่สุด
และมีน้ำหนักมากที่สุดคือพยานบุคคล
สำหรับคดีนี้ที่มันแดงออกมาก็คือเด็กแปดขวบ

แปดขวบเขาบอกว่าสามคนนี้ฆ่าในนิว
แต่ทีนี้มีพยานบุคคลเพิ่มอีกหนึ่งคนสำหรับคดีนี้

เพื่อนบ้านรายนี้เป็นเยาวชนอายุสิบหกปี
เขาบอกว่าสามคนนี้หนึ่งในนี้นะคะเคยคุยกับเขา
บอกว่าอ๋อฆ่ามาแล้วสี่ศพ รวมถึงในนิวด้วย
และนอกจากนี้บอกว่าเคยกินเนื้อคนด้วย
คือพูดถึงความโหดร้ายของตัวเองค่ะ
เอาไปฟังเขาหน่อยว่าเขาฟังทั้งสามคนนี้พูดว่าอะไรบ้างค่ะ
เขาก็บอกว่า เขาฆ่ามาแล้วสี่ศพ อะไรอย่างนี้ครับ
อืม แต่ไม่ได้บอกรายละเอียดว่าเป็นใคร

ซึ่งศพที่ล่าสุดของนิวนี่คือศพที่สี่

เรากลัวไหมได้ยินอย่างนั้น กลัวนะครับ
เขาบอกเคยบอก ผมก็พูด ลอยไปว่าอะไรเนื้อคนมันเป็นยังไง

ใช่ บอกมันใช่มันขมอะไรอย่างนี้
แล้วตอนนั้นเราเชื่อไหมว่ามันคือเรื่องจริง
ไม่น่าเชื่อนะเพราะเขาก็อายุไม่มากเขายี่สิบหกปี
เราไม่เชื่อว่าไม่ใช่เรื่องจริง

แต่พอเรามาเห็นรู้เหตุการณ์ว่ามันเป็นแบบนี้ตอนนี้เราก็คิดว่าเรื่องจริง

ลักษณะที่พักอาศัยของผู้ต้องหาทั้งสามคนเนี่ยก็คือเป็นห้องแถวติดติดกัน

เยาวชนชายอายุสิบหกปีคนนี้ก็คือลักษณะเป็นเพื่อนบ้านอยู่ติดติดกันเช่นกันเนี่ยนะคะ
เอาทีนี้เขาถามว่าในบอยเนี่ยหลังจากที่มาเล่าให้ฟังว่าฆ่าไปแล้วสี่ศพ
เคยกินเนื้อคนเนี่ยได้มาข่มขู่อะไรไหมได้มาบอกไหมว่าอย่าไปบอกตำรวจนะ
การเห็นเหตุการณ์ได้ยินเสียงอะไรเหตุการณ์วันนั้นที่เกิดขึ้น
เด็กชายอายุสิบหกปีคนนี้บอกว่าไม่มีการข่มขู่ใดนะคะ
เขาก็เลยกล้าที่จะเปิดใจกับทีมข่าวของเรา
ทีนี้ทีมข่าวของเรานอกจากนี้ลงพื้นที่ไปที่มุกดาหารด้วยเป็นบ้านเกิดของในบอย
เพื่อที่จะพูดคุยกับพ่อของในบอยค่ะ
พ่อของในบอยบอกว่าลูกชายเอาจริงแล้วนะเป็นคนดี
แต่มีนิสัยอารมณ์ร้อนและมักจะทำตามเพื่อน
เท่าที่จำได้ลูกชายออกจากบ้านไปตั้งแต่ปี สองพันห้า
บอกว่าจะไปทำงานเป็นช่างก่อสร้างที่ภูเก็ต
ไปได้สองปีกลับบ้านมาเหมือนเดิมค่ะ
มาทำนามาทำไร่อยู่ได้ไม่นานมาขอเงินแม่อีกสองพันขอไปไหน
บอกว่าเดี๋ยวจะไปทำงานที่ระยองแต่ทีนี้แม่ไม่ให้ค่ะ
บอยก็เลยเดินออกจากบ้านไปเลยนับตั้งแต่นั้นมาและไม่ติดต่อกลับมาเลย
แม้จะโทรศัพท์มาหาพ่อกับแม่ก็ยังไม่มี
ว่าอย่างนั้นนะพ่อรู้ว่าลูกฆ่าคน
หัวอกคนเป็นพ่อเป็นแม่นอนไม่หลับเลยเป็นห่วงลูกมากค่ะ
ตอนนี้ลูกถูกตำรวจควบคุมตัวไว้แล้ว
เอาจริงใจจริงแม้ว่าจะเสียใจแต่ก็โล่งใจนะคะ
ตำรวจควบคุมตัวลูกไว้ได้เพราะตอนนี้หมดห่วงสักที
กฎหมายก็ว่าไปตามนั้นฟังเสียงคุณพ่อค่ะ
ตอนนี้จับตัวบุ้ยหรือว่าบอยได้แล้วพ่อรู้สึกยังไง ครับผม
ก็ดีใจมากที่เจ้าหน้าที่จับได้
ถือว่าดีผมดีใจด้วยครับ
เพราะว่าผมก็หายหายห่วงครับ
เฮ้ยบอย ลูกเอ้ย โตไปทั้งพุ่นไปหาทำการทำงาน
โตกับบ่ตั้งสติหมู่ส่วนเฮ็ดแนวใดโตเฮ็ดไป

มันก็เป็นอย่างนี้ลูกเอ้ย
ขอให้โตนี่สำนึกให้เป็นบทเรียนของโตชาติรอบนี้
รอบหน้านะโตอย่าเฮ็ดให้โตเป็นคนดี
ให้โตคิดจะเฮ็ดก่อนจังคิดเนี่ยมันแย่
แย่และแก้บ่ทันลูกเอ้ย
แม้ว่าลูกจะออกจากบ้านไปหลายปีแล้วไม่เคยติดต่อกลับมาเลย
ซึ่งตอนนี้นะคะครอบครัวเองก็เชื่อว่าน่าจะเป็นคนเดียวกันกับลูกชายนี่แหละ
ใช่เพราะว่าจริงเขาก็จะเหมือนกับจะเชื่อตั้งแต่พวกหลักฐาน
พวกกางเกงยีนบ็อกเซอร์นาฬิกามันเป็นสิ่งของที่มันคล้ายของของพลทหารนิว
ครับ ค่ะ ทีนี้เมื่อวานนี้ย่าของพลทหารนิวเดินทางไปที่คลองที่พบศพนะคะ ค่ะ
ไปจุดทูบบอกกล่าวดวงวิญญาณ
ถ้าใช่พลทหารนิวจริงขอให้มีอะไรแสดงออกมาให้รับรู้อะค่ะ
แต่ถ้าไม่ใช่ขอให้รับรู้เช่นเดียวกัน
เพื่อครอบครัวจะได้นำศพกลับไปทำบุญฟังเสียงคุณย่าค่ะ
ย่าพรทิพย์มาตามนะนิวกลับบ้านกับย่านะ

ไม่น่าเลยนิว
หลานย่าหรือเปล่าย่าไม่รู้
แต่ถ้าเป็นมีลุงจริง

นะ ไปโดนจิตโดนใจไอ้คนที่มันทำมาลูก
มีอะไรบ้างไหมลูก
ที่จะให้ย่าเห็นนะ
ตอนนี้ยังไม่มีอะไรโดนจิตโดนใจให้รู้จริง

ศพที่พบเป็นพลทหารนิวหรือเปล่า

ของคุณพ่อกับคุณแม่ของพลทหารนิว

นำตัวคุณพ่อคุณแม่ของผู้สูญหาย

ตรวจดีเอนเอประมาณเจ็ดวันค่ะ